เพราะฉะนั้นก็ปิดเบรกกันดีกว่า
ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับวันแม่เหมือนกันนะคะ
แต่คราวนี้เป็นคลิปที่ทั้งน่ารักแล้วก็ฮาด้วย

นี่คือเป็นมุมมุมที่น่ารัก
เฟื่องชอบลักษณะเวลาที่เป็นลูกชายอย่างเงี้ยกับคุณแม่นะคะคือ
จะมานั่งซึ้งกันมากเกิน

ก็เลยแบบเฮ้ยจริงเขาทำด้วยใจด้วยรักนะ

นี่คือคลิปเซอร์ไพรส์คุณแม่ของเป๊กแล้วก็ปาร์คค่ะ

ดีที่เขาเข้าหากันได้ดีนะคะพี่น้องคู่นี้
เขาก็มาไหว้แล้วก็ขอขมาคุณแม่นี่แหละค่ะ

เดี๋ยวแม่แม่แม่ทำอะไร

ลูกกำลังกำลังจะก้มกำลังจะก้มให้แม่

มีการอื้อ หือ เออเออ
หลังก็ข้างหลังก็ทีมแม่ไง ทีมแม่
ทีมแม่นะคะแล้วก็โอโอซะหน่อย
รักกันแบบนี้น่ารักนะคะ
ก็นี่แหละเป็นการร้องเพลงค่าน้ำนมเวอร์ชั่นใหม่นะคะ

ใครอยากจะเอาไปทำตาม

เครดิตด้วยเพลงเวอร์ชันแรกมาจากปาร์คและเป๊กนะคะ
ซื้อของขวัญเอาใจชุดใหญ่ด้วยหลังจากคลิปนี้นอกจากพวงมาลัยนะคะ
ก็สนุกสนานโยกันไปนะคะ
ทำให้อมยิ้มกับความน่ารักแล้วก็ความสดใสของพี่น้องคู่นี้ด้วย
ใช่ใช่นะคะ

ชอบเปลี่ยนจังหวะเพลงเป็นของตัวเองแต่ว่า ทำแล้วอาจจะ เออลองไหม

คุณอรัชพรคะมีจังหวะในหัวใจค่ะ
เป็นตัวอย่างนะแต่วันแม่แล้ว
ใช่ค่ะไม่ต้องหวานซึ้งก็ได้ตลกมีความตั้งใจจริงเป็นพอแบบนี้นะคะ
คุณแม่รับรองยิ้มอิ่มใจกันแน่นอนเลยค่ะ